ผัวซ้อมเมียไม่ใช่ซ้อมธรรมดาซ้อมจนกระทั่งเมียเนี่ยเสียสติไปเลย
แม้แต่ชื่อพ่อแม่ของตัวเองก็จำไม่ได้จำได้เพียงลูกชายตัวเล็ก
ไม่ถึงขวบของเธอ น้องสาวบอกว่าร้องขอความเป็นธรรมหน่อยค่ะ ค่ะ
ชาวเน็ตร้องขอความเป็นธรรมหน่อยค่ะพี่สื่อมวลชน
จับคนร้ายจับผัวโหดรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้หน่อยได้ไหม
เพราะภาพมันน่าเวทนามากคุณคะคนที่ถูกซ้อมเนี่ยหอบลูกหนีออกมา
แล้วตัวเองสภาพเนี่ยสภาพคือสะบักสะบอมมากไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ

ฮะ หลาย

น้องหยัง น้องหยัง น้องคอปเตอร์
เออเอาออกแน่เอาผมบอกเพิ่นแน่
คุณผู้ชมเห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง

แต่เราสองคนเห็นแล้วสะเทือนใจ

แล้วก็เศร้าใจกับภาพที่มันเกิดขึ้นมาก
ผู้ชายซ้อมเมียตัวเอง

เหรียญมีสองด้านเราตามให้ทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ
เนี่ยเจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามสอบถามผู้หญิงคนนี้
ที่ถูกซ้อมเนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้น

มึนงงเหมือนกับคนสติไม่ดี
แม้แต่ชื่อพ่อแม่เธอเองก็ยังจำไม่ได้

ชื่อลูกชายของเธอที่อายุยังไม่ถึงขวบ
ที่เธออุ้มหนีออกมาด้วย
เป็นภาพที่น่าเวทนามากนะ
คลิปนี้ค่ะใครเป็นคนนำมาโพสต์คะ
น้องสาวของเธอค่ะ
น้องสาวของคนที่ถูกซ้อมเนี่ยนำมาโพสต์
บอกว่าขอความเป็นธรรมให้กับพี่สาว
ที่ถูกผัวทำร้ายร่างกายอย่างทารุณ
จนต้องกลายเป็นคนสติไม่ดีแบบนี้

ภาพที่พี่สาวถูกผัวตัวเอง

เบ้าตาก็ถูกต่อยแผ่นหลัง
ถูกฟาดจนเนื้อตัวเนี่ยแตกเป็นริ้ว
เป็นริ้วเป็นริ้วพอภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
คุณดูปากนะ คุณดูปากสิ
โอ้โห พอภาพนี้ถูกแชร์ออกไปนะคะ
ชาวเน็ตบอกว่ารับไม่ได้จริงรับไม่ได้จริง

เป็นผัวภาษาอะไรซ้อมเมีย

ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กเลยนี่ค่ะ คุณผู้ชมช่วยดูนะ ผัวคนนี้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่า
มีเซ็กกลายไปเป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายได้ยังไง
เขาอธิบายบอกว่าเมียของเขาเองนั่นแหละ
เป็นคนบอกว่าอยากมีเซ็กซ์แบบซาดิต

ในเมื่อเมียสนองมาตัวเองสนองตามใจเมีย

พี่ขาที่ทำแบบนี้ถ้าจะทำแบบซาดิตแบบนี้
แต่ผู้ชายบอกว่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ทำไมเมียกลับไปบอกคนอื่นว่าถูกทำร้ายร่างกาย
คืองงมากงงเป็นไก่ตาแตก
จากเรื่องของการมีเซ็กซ์แบบซาดิต
ลามปามไปถึงเรื่องของการทำร้ายร่างกายได้ยังไง
ทั้งที่ฝ่ายเมียตัวเองนั่นแหละเป็นคนยอมเอง
เขาก็ไม่คิดว่าเรื่องนี้มันจะกลายเป็นเรื่องลุกลามบานปลายใหญ่โต
ทีมข่าวของเราค่ะโทรสอบถามไปที่
แม่ของผู้หญิงที่ถูกทำร้ายร่างกายเลย
ได้รับคำชี้แจงและคำอธิบายชุดใหม่บอกว่า
วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
ลูกสาวของคุณแม่ที่ชื่อว่าน้องเหม๋ยอายุยี่สิบหกปี
ถูกสามีทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสที่บ้านในอำเภอพังโคน
จังหวัดสกลนครจนต้องหอบลูก วัยยังไม่ถึงขวบอะค่ะ
วิ่งออกมาจากบ้านแล้วมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
แม่บอกแบบนี้ ผัวบอกอีกแบบหนึ่ง
เราตามต่อให้เรื่องนี้เป็นปัญหาสังคมนะคะ
แต่เอาล่ะเราไปเยี่ยมอาการของน้องเหม๋ยหน่อยไปดูอาการของเธอหน่อยนะคะ
ตอนนี้อาการของน้องเหม๋ยคนที่ถูกซ้อมสภาพจิตใจแน่นอนย่ำแย่
กลายเป็นคนเสียสติจำอะไรไม่ได้เลยจำได้แต่เพียงชื่อลูกเพียงอย่างเดียว
ตั้งแต่เกิดเรื่องทางครอบครัวเนี่ยเดินทางไปแจ้งความที่สพพังโคนแล้ว
แต่ ตำรวจยังไม่ดำเนินคดีกับ ลูกเขยใจอมหิตอ้างบอกว่าเป็นเรื่องผัวเมียทะเลาะกัน
เพราะฉะนั้นครอบครัวบอกว่าอย่ามาอ้างตำรวจอย่ามาอ้างว่าเป็นเรื่องของผัวผัวเมียเมีย
นี่คือการทำร้ายร่างกายคุณต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
เพราะฉันเนี่ยเป็นครอบครัวผู้เสียหายฉันไปแจ้งความประสงค์จะดำเนินคดี
คุณก็ต้องว่าไปตามกระบวนการยุติธรรมอย่ามาอ้างเรื่องผัวเมีย
และแผลที่มันเกิดขึ้นตามใบหน้า มันก็ชัดเจนไงว่าถูก ทำร้ายร่างกายขนาดนั้น อ่า อ่า
ตำรวจช่วยหน่อยละกันนะ คะ ค่ะ ค่ะ ตำรวจสภ.พังโคนนะ